สวัสดีครับ ข่าว ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ โอ้โหเมย์วันนี้แต่งตัวเต็มเหมือนเป็นนาง สด ให้เยอะ
ประหนึ่งรายการกลางคืนมาก น้องไปอีเวนต์ของยูเรนัสคลินิกมาค่ะพี่
น้องก็เลยขอจัดเต็มนิดนึงวันนี้ไปเจอน้องยูโรมาแล้ว

ตอนแรกบอกว่าไม่เคยเจอกันยังไม่เคยทำงานด้วยกัน

ดาวรุ่งของช่องช่องเจ็ดเขาเลย
แล้ววันนี้แบบคู่จิ้นในละครเขาอะค่ะ

พลอย น้องอเล็กธีรเดชป่ะ
เล็กศิลเดชรอบก่อนเจอคุณบอยปกรณ์

หลวงพี่อุเทนบอกว่าจะออกมาแถลงเรื่องสำคัญ

คนก็เลยแบบเอ๊ะเรื่องอะไรใช่ไหมคะพี่ตอนแรกเลยอะ

คนพูดถึงวัดท่าไม้กันเต็มไปหมดเลยว่า
สรุปแล้วอะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรยังไง

บอกว่าปอกับโรเบิร์ตจะพูดแล้ว
พร้อมกับเปิดคลิปสำคัญเนี่ย

พี่อุเทนเขาโพสต์ข้อความพรุ่งนี้ฟังข้าพเจ้า

ปรากฏว่าวันนี้เก้าโมงครึ่งคนรอฟังกันเยอะ
ปรากฏว่าหลวงพี่อุเทนออกมาให้ข้อมูลเหมือนกันค่ะ
ให้ข้อมูลว่ามีชายชะกันพกปืนขับรถประกบ
แล้วก็จอดขวางรถของคุณปอกับคุณโรเบิร์ตครับ
ปรากฏว่าพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยมีการออกมาเปิดเผยกรณีนี้นะคะ
โดยระบุบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันเป็นยังไง
หากพบว่าบุคคลหรือเป็นข้าราชการตำรวจในสังกัดใด
มีเจตนาหรือว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำความผิด
ให้ดำเนินการตามกรอบของกฎหมายทันที
ยืนยันนะคะบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้สั่งการ
หรือว่ามีนโยบายให้ดำเนินการเช่นนั้นกับผู้ต้องหาในคดี
ซึ่งหากว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมที่จะผิดสัญญาประกัน
ก็สามารถยกเลิกสัญญาประกันแล้วก็นำตัวเนี่ยกลับมาควบคุม

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกรณีที่ พาไปเดินทุดง
จะข้ามหนีไปหรือเปล่าก็มีกรณีนี้เกิดขึ้นมาค่ะ
ในฐานะที่ท่านเนี่ยกำกับดูแลกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเรื่องนี้
ก็ออกมาบอกว่าตำรวจไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปทุดงของทั้งสองท่านเลย
เพียงแต่ตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ยไม่อยากจะให้ข้ามผ่านจุดตรวจ
ซึ่งเป็นแนวชายแดนด้านความมั่นคง
ที่เจ้าหน้าที่เองเขาดูแลไม่ให้มีการกระทำความผิดต่าง
ว่าจะเป็นเรื่องของการลักลอบแรงงานต่างด้าว
สินค้าหรือว่าของผิดกฎหมายในแถวนั้น

เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตราย
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นยุทธการของทหารด้วย
ประกอบกับตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านมีการต่อสู้
เพื่อความปลอดภัยจึงไม่อยากให้คนทั่วไป
หรือมีการไปเดินทุดงเนี่ยค่ะ

เพราะว่าถ้าผ่านเข้าไปเจ้าหน้าที่เขาอาจจะดูแลไม่ไหว
ยืนยันว่าไม่ใช่การไปเกี่ยวข้องหรือติดตาม
แต่เป็นการทำงานตามปกติของหน่วยตะเวนชายแดน
เมื่อถามถึงกรณีที่โลกโซเชียลเนี่ย
ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตะเวนชายแดน
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็บอกต่อค่ะ
บอกว่าต้องขอขอบคุณชาวเน็ตทุกคน
เพราะตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา

แล้วก็ทำงานไปตามพยานหลักฐานต่าง
ประชาชนคงจะเข้าใจว่าตำรวจเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาจะอยู่ฝ่ายไหน
แล้วก็ทำงานไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้คนก็พูดถึงเยอะมากคือ
ตอนแรกใช้คำว่าปลดทนายกฤษณะ

คุณแม่ออกมาบอกว่าจริงเขาไม่ได้ปลดนะคะ

กฤษณะเนี่ยนะคะให้ไปทำงานในส่วนของออฟฟิศ ครับผมจะได้เออประมาณอย่างนั้นนะคะก็
คือจะได้ไม่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์ใด
ไม่ต้องไปเดินเอกสารหรือว่าไปโรงพัก
ซึ่งสาเหตุเนี่ยมาจากการที่คุณแม่บอกว่าขัดคำสั่งคุณแม่ค่ะ

เวลาไปโรงพักท่านตำรวจนายใหญ่ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เนื่องจากว่าเพิ่งจะจบทนายมาสองปี
รวมไปถึงกฎหมายก็เลยยังไม่แน่นมาก

แล้วแม่เขาพูดว่าในบางกรณีที่แบบว่า
ไม่ได้อยากจะให้พูดออกสื่อ ทนายก็เอาไปพูดออกสื่อถูก
แม่ก็เลยบอกให้พักงานร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
ซึ่งคนก็จะไปถามเหมือนกันแล้วทำไมทีแรกทนายคนนี้คุณแม่ถึงเอามาทำล่ะ
คุณแม่ก็ตอบไปบอกว่าทางสพนนทบุรีเขาเป็นคนบอกถึงทนายคนนี้มา
แม่ก็เลยเข้าใจว่าทางสพแนะนำทนายคนนี้ก็เลยรับมาทำ
ที่เขาแม่บอกชอบทำเกินหน้าที่เ ช่นพยายามจะเข้าในห้องผ่าศพ อ่าฮะ อืม
ชอบแย่งแม่สัมภาษณ์ อ่านี่ฮะนี่ประเด็นหลักเลย เตือนหลายครั้งนี่แม่ก็พูดเนี่ย
เตือนหลายครั้งแล้วก็ทำไมไม่ฟังชอบแย่งแม่สัมภาษณ์
ตั้งข้อประเด็นที่ทำให้แม่รู้สึกไม่พอใจ
เหมือนกับไปยุ่งในคดีมากจนเกินไปอะไรประมาณนั้น
ชอบออกรายการโทรทัศน์ ชอบวิจารณ์การทำงานของตำ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็

ถ้าเมื่อไหร่จะมีการพูดถึงคดีก็จะเป็นทนายเดชา

ตอนแรกเป็นที่ปรึกษาก่อนตอนนี้ขึ้นมาเป็นทนายในคดีนี้ให้คุณแม่

ซึ่งเอาจริงแล้วก็อย่างที่บอกกันว่า
เรื่องไปกันใหญ่ไปถึงวัดท่ามุ่งท่าไม้
มีคนพูดถึงแบบเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นเหลือเกิน

เมื่อก่อนเราเห็นรถข้างหลังจะเขียนว่าวัดท่าไม้

นี่ฮะเรียบร้อยครับวัดท่าไม้
ใช่ไหมเพราะอะไร
ว่าเขาไม่พอใจ มีประเด็นเรื่องของกรณีที่
คุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ยไปบวชเป็นโยคีที่นั่นด้วยล่ะ

หนึ่งว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบว่าให้ทั้งสองคนไปบวชให้ล่ะอะไรอย่างนี้

ปรากฏว่าอ้าวนักข่าวไปรอกันหมด
วันที่สิบหกไม่ใช่ค่ะไปอยู่อีกสาขาหนึ่งที่ราชบุรีอย่างนี้
ผม แล้วก็มีลูกศิษย์บางคนที่เวลา
เขาอยากไปที่ราชบุรีเขาเข้าไม่ได้นะมดทั้งที่เป็นลูกศิษย์เอง
วันนี้คือจากกระแสก่อนดีกว่า

พูดถึงกระแสหลังจากคนเนี่ยแห่แกะสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้

อ้าวแล้วเมื่อก่อนบิลบอร์ดขึ้นทางด่วนตรงตรงทางสะพานแขวนขึ้นมา

ถ้าสมมุติจะนับค่าพรีเซนเตอร์จริงฉันว่าเป็นร้อยล้าน
เพราะพรีเซนเตอร์ตัวท็อปหมดเลยอยู่ในบิลบอร์ดอะ

ก็ตอนนั้นคนก็จะติดสติ๊กเกอร์กันเรื่องวัดท่าไม้เนี่ยนะครับ
หลังจากที่บวชพรามให้กับ ปอกับโรเบิร์ตปุ๊บ นะ
ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยเนี่ยที่สวนพึ่ง
ซึ่งเขาใช้ว่าเป็นสาขาของวัดท่าไม้เนี่ย
หลังจากนั้นปุ๊บกระแสวิพากษ์วิจารณ์มันเกิดขึ้นอย่างหนักฮะ
โดยเฉพาะลูกศิษย์เนี่ยที่เขาติดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ไว้อะ
ตอนนี้พากันแห่แกะสติ๊กเกอร์ออกเลยฮะ
ความคืบหน้าวันนี้หลวงพี่อุเทรนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้เนี่ย
เขาพูดถึงประเด็นนี้เลยจริงนะฮะ

อัตมาบังคับจิตใจใครไม่ได้หรอกโยม
อัตมาบังคับไม่ได้แล้วแต่ลูกศิษย์

ทำดีก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน
มองเป็นการเป็นมนุษย์เท่ากันหมด
จะผิดจะไม่ถูกให้กฎหมายตัดสิน

เมื่อเราทุกข์มาเราก็ให้ที่ยืน

อ่าเนอะ ท่านที่อยู่ท่านอยู่ที่อาสมนู่นน่ะที่

นำนำโยคีโรเบิร์ตกับโยคีปอล
ก็เขาบอกโอ้โหเหมือนกับหลวงพี่อุเทนทำไมแบบว่า

มันจะติดกับด่านชายแดนสามองค์ อ่า

เขาก็พูดถึงว่าเขาไม่ได้คิดจะหนีไปไหน
เขาขอเวลาปฏิบัติธรรม

พร้อมกับระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกข์เหลือเกิน
ตกเป็นจำเลยสังคมไม่มีโอกาสจะบอกอธิบาย
บอกถึงเวลาให้คำมั่นว่าจะออกมาพูดอย่างแน่นอน
เขาบอกเขาขอบวชก่อนเก้าวันนี้
ตอนนี้ผมพี่โรเบิร์ตคนบนเรือเป็นจำเริงสังคม
เรียนตรงผมมีความทุกข์มาก
ครอบครัวธุรกิจชื่อเสียงผมเสียหาย
ไม่มีใครถามผมเลยว่าเรื่องจริงมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะเราไม่มีสิทธิ์ได้พูด แต่ที่จริงก็พูดได้นะฮะ นี่ฮะ
แล้วหลายคนก็ถามตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าจริงเรื่องจริงมันคืออะไร
ถูกต้อง นะครับผม อืม ซึ่งแม้กระทั่งเมื่อวานเนี้ย
อย่างที่เขาบอกว่าวันนี้ตอนเก้าโมงครึ่งที่เมย์บอก
คือหลังจากที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยว่าโอเคจะถวายกัน
คนติดตามกันนะฮะว่าเพราะตอนแรกคนก็คิดว่าเอาละ
โยคีปอลโยคีเบิร์ตคงจะพูดอะไรที่เป็นคดี
เรื่องเกี่ยวกับคดี คนละเรื่องฮะ ปรากฏ ดูอะไรกันอยู่ ดูอะไรกันอยู่
ตื่นเต้น อ่าฮะ แบบทุกทีข่าวคุณแตงโมข่าว
ความคืบหน้าเนี่ยก็จะมาช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามกัน
อันนี้ตอนเย็นจะมีอะไรตอนเย็นจะมีการแถลงอะไรไหม
ตอนเช้าเลยวันนี้ทุกคนตั้งตารอเลยแม่
เก้าโมงอะ อืมนึกว่าจะแบบว่า
ไปทุดงเสร็จแล้วก็เจอกับชายฉกรรจ์ แล้วก็อ่า
ค่ะทางตำรวจเองเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จะคุกคามนะอืม
ที่ก็ต้องดูว่าเขตตะเวนชายแดนมีใครเข้าเข้าออกหรือเปล่า

ถ้าสมมุติก็พูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าใครจะเข้าใครจะออกหรือเปล่า
มีการตรวจค้นนะขณะที่คุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ไปทุดงครับไปปฏิบัติธรรมนั่นแหละ

ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยต้องกันให้
โยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ยลงมาด้านล่าง

ใช่ก็คือสิ่งที่พระอุเทนเขาพูดนั่นแหละเขาพูดในธรรมนองที่ว่าประมาณว่า
เหมือนกำลังจะพาไปกาญจนบุรีนั่นแหละ
ซึ่งมันมีการตรวจสอบกันอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
ก็เป็นหน้าที่แล้วก็บอกว่าโอเคละก็มีการขอโทษ
ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็เลยมีการแชร์คลิป
คลิปขณะที่รถกระบะของไฮโซปอลกับโรเบิร์ตเนี่ยนั่งมา
เพื่อไปเดินทางไปทุดงและปฏิบัติธรรมในกาญจนบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ด้วยยินยอมบอกอะขอตรวจบัตรประชาชนหน่อย
แต่พออย่างที่เจ้าหน้าที่เขาพูดชัดเจนว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่มันค่อนข้างอันตราย
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีการลักลอบอะไรเข้ามาเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานตามระบบของเขา
อันนี้ยังชัดเจนอยู่แล้วดังนั้นก็ไปเดินทุดงฝั่งอื่นมา
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปครบทรงชาติสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาจริงคนกำลังจะพูดถึงกันเอออย่าง
เขาก็บอกเฮ้ยอย่างที่เมย์บอกที่ทุดงที่อื่นก็ได้เนอะ
ใช่พอเวลาไปเดินอยู่ทางฝั่งตะเข็บชายแดนเนี่ยด้วยความ
ที่คุณมีคดีความอยู่หลายคนก็ต้องรู้สึกแล้วว่าถ้า
ไปเดินแถวนั้นเนี่ยก้าวผ่านเส้นไปปุ๊บมันข้ามอีก
ประเทศหนึ่งแล้วคุณมีโอกาสจะข้ามไปหรือเปล่าล่ะ
หรือยังไงไปแล้วคุณอาจจะไม่กลับไหมหลายคนตั้งประเด็น
เรื่องนี้อยู่แล้วแล้วยิ่งมีคลิปแบบนี้ค่ะในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขามีการ
ตรวจเนี่ยคือเขาก็พยายามอืมที่จะหนีจากตรงนั้นไปอะอ่าฮะอ่า
ลองดูคลิปค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้ะสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปิดให้นะ ใช่หลวงพี่อุเทนเดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้คนแรก
ส่วนจุด ค่อยนะครับ
อันนี้ผ่านจุดจุดตรวจ จุดตรวจ ทางที่จะไป จะไม่ให้ยุ่ง
ใช่ครับ อืม เลยเวลา เลยเวลาที่ปิดไว้เนี่ยผมก็ยังงงว่า ข้างบนมีคนเดินอยู่มีรถก็อยู่ผมก็ยังงงว่า มีรถขึ้นไป
ลงลงมาแล้วลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับผมจะใส่ว่ารถขึ้นไปได้ยังไงเลยเวลาผิดแล้ว ลงมาครับ อ่า
ผมถามข้างบนแล้วว่ามีรถไหมข้างบนบอกไม่มี อ๋อ เพราะว่าแรงงานต่างด้าวผมจับไปสี่สิบกว่าคน ไม่ไม่ไม่ได้จับรถนำพาไม่มีคนนำพาแต่ว่าได้แต่คนต่างด้าว เราก็เราไม่รู้ เอาง่ายๆถ้าสมมติคนดูคลิปนี้แล้วมันคนละ
เรื่องเลย เขาก็แค่ถามเอารถขึ้นไปได้ไงมันเกินเวลาแล้ว

คนก็นี่คือคือคำวิภาควิจารณ์ที่ชาวเน็ตเขาก็บอกกันนะฮะ
หรือแม้กระทั่งบอกว่ามือถือเนี่ยบอกไม่มีการพกมือถือ
ก็มีการพกมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาก็มีการออกมาตอบ
ถ้าสมมุติดูกันจริงจังมันแตกต่างจากคลิปจากจากข่าวที่ออกมาใช่ไหม
จากข่าวดูรุนแรงมาก จากที่หลวงพี่ท่านมีการแถลงออกมาเรื่องนั้นว่ามีเจ้าหน้าที่มาประกบ
ขวางรถอืม นะฮะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกมาว่าเขาทุกข์
นะฮะคุณปอเขาบอกเขาทุกข์ว่าวันนี้ตั้งแต่แตงโมตกเรือพวกเขาทั้งหมด
อย่างที่เมื่อกี้เราพูดให้คุณฟังไปว่ากลายเป็นจำเลยสังคมไปได้ไง อืม
คำหนึ่งที่คุณปอบอกเขาลั่นเลยว่าเขาไม่เคยหนีข้ามไปพม่าอืม
แล้วก็พร้อมแถลงทุกเรื่องแน่ ถ้าเหมือนแบบว่า
ทุกเรื่องแตงโมนะฮะแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยวอนปฏิบัติกับคนบนเรือ
เชื่อความยุติธรรมมีจริงครับคือวันนี้นะฮะที่เอ่อ
พุทธสถานวิโมกศิวาลัยที่วันนี้นักข่าวไปกันเยอะเยอะ
ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์โยคีเนาะต้องเรียกว่าโยคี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

พอไปเดินเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กั้นไว้บล็อกไว้แล้วก็ลงมาเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยจะลงมาตอนตีห้าเขาก็โดนเจ้าหน้าที่บล็อกไว้
ก็เลยลงมาตอนตีหนึ่งลงมาถึงด้านล่างที่สถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
แล้วก็หลวงพี่อุเทนเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ไม่ต้องจำวัดที่นี่
ให้เดินทางไปที่กาญจนบุรีอืมก็เลยเอารถออกเนี่ย
ตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งเนี่ยออกจะไปกาญจนบุรีก็ไปเจอ
เหตุการณ์ที่มีรถมาประกบอยู่ที่หน้าวัดแล้วก็มีมอไซค์มาอีกหนึ่งคัน
หลังจากที่รถออกไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมีรถกระบะเนี่ยขับตาม
แล้วก็ไล่ตามมาไล่ตามมาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มีอีกคันนึงเนี่ย
ตอนแรกเป็นแคมรี่แคมรี่เนี่ยขับตามไปก่อน
แล้วก็มีกระบะมาปิดหน้าทางทางที่ไปกาญจนบุรี
เขาก็เลยลงมามีชายชะกันลงมาหนึ่งคนใส่ชุดดำ
แล้วก็มีปืนแล้วก็ขออนุญาตตรวจทุกคนที่อยู่ในรถ
แล้วเขาก็ถามว่ามีหมายค้นไหมมีอะไรไหมทำไมต้องตรวจด้วย
ชายฉกรรจ์บอกว่านายสั่งมาว่าให้ติดตาม
นี่ฮะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ นะครับ อืมแต่ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้มีการสั่งการลงไป
แล้วก็กำลังจะต้องไปเช็คว่ามีจริงหรือเปล่าแล้วก็เป็นใคร
ที่ไปทำงาน แต่ถ้าที่ดูแล้วคือเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำทำหน้าที่ของเขา
มันยามมันยามวิการนะพี่ ตีหนึ่งตีห้ามันยังอยู่ในช่วงเวลาแบบ ถูกต้อง
ถูกต้องใช่มันยามวิการด้วยแล้วช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่กำลังมีการขนย้ายแรงงาน
แล้วก็รวมถึงเนี่ยมีการขนของเถื่อนในช่วงนี้เนี่ยมีคนทำแบบนี้เยอะมาก
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องตรวจตาแบบนี้นะ ซึ่งวันนี้เราได้ฟังการต้องเรียกว่า
การพูดสั้นดีกว่าของโยคีปอเนี่ยเราไปฟังวันนี้เรามีเสียงกัน
ตอนที่ตอนแรกเขานึกว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตคุณปอคุณโรเบิร์ตจะพูด
พูดแล้วเหตุการณ์บนเรือเป็นยังไง ปรากฏว่าไม่ใช่ ครับ อืม
แต่วันนี้ เราไปฟังเสียงเขาสิว่าหลังจากที่เป็นข่าวมาวันนี้ วันนี้นะ
ยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดวันแล้วเ ป็นยังไงกันบ้าง อืม ฮะ
เราขอให้คำมั่นสัญญาว่าคำว่าจะหนีไปที่ไหน ข้ามพม่าอะไรอย่างนี้
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับ อันนี้ขอความมั่นสัญญาแล้วก็ขอความเห็นใจตรงนี้ครับ
ว่าเราขอความเป็นส่วนตัวในการปฏิบัติตรงนี้จริงๆครับตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ย
เราเคยให้ข้อมูลจากการโหนกระแสว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อีกหลายมุมอีกหลายมิติ
อีกหลายคำถามที่เราไม่เคยตอบและอีกยี่สิบคำถามที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากพวกเรา
หลักฐานที่เกิดจาก TikTok ก็ดี หลักฐานจากการประเมินก็ดี หลักฐานจากการคาดคะเนก็ดี
ทำให้คนหนึ่งคนนะครับที่เราเดินทางไปทานอาหารกับเพื่อน
แต่วันนี้ผมพี่โรเบิร์ตและเพื่อนบนเรือเรากลับเป็นจำเลยของสังคม
วันนี้ผมผ่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงปัจจุบันเนี่ย เรียนตรงๆนะครับ
เรามีความทุกข์มาก ผมมีครอบครัวผมมีธุรกิจ
แต่วันนี้ชื่อเสียงของผมเสียหายชื่อเสียงครอบครัวผมเสียหาย
แต่ไม่เคยมีใครถามผมเลยว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นน่ะ
มันคืออะไรบ้าง เพราะเราไม่มีสิทธิ์ได้พูด
ส่วนของกระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนของการสืบค้น
ข้อความเป็นจริงหรือต่างนานาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แล้วก็อยากให้ปฏิบัติ ต่อ ผมและปอหรือ
คนต่างๆห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยให้มันเหมาะสมตามมาตรฐานนะครับ
ตามครรลองต่างๆที่ควรจะเป็นนะครับอย่าให้มันมากหรือว่า เอ่อ
เกินกว่าส่วนที่มันจำเป็นจะต้องควรกระทำอะครับผมเชื่อว่าความยุติธรรมอ่า
ที่วัดท่าไม้เขาจะให้ญาติโยมขึ้นไปปฏิบัติธรรมข้างบนอยู่แล้ว ไปวิปัสสนาที่แบบเดินขึ้นไปบนเขากระโจมค่ะ
ปกติที่บอกอย่างนั้นน่ะนะจริงที่ตรงทางขึ้นลงเขาก็จะ
เขาก็มีเวลาบอกอยู่แล้วชัดเจนนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาให้ป้ายสีแดงชัดเจนเวลาขึ้น
สิบเก้า ก็ชัดเจนนะคะ เออเนี่ยแหละ ครับผม นะฮะ
ก็มีบอกไปแล้วดังนั้นเวลาอื่นที่ไม่ใช่เวลานี้ก็คือเขาห้ามไง
เพราะเลยสองทุ่มไปแล้วนะครับผมเป็นเวลาห้ามเข้า
ก็ต้องถูกต้องแล้วพี่เจ้าที่ก็ทำปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแล้วนะฮะ
ตรงนี้ อืม เนอะ เออก็เรื่องนี้ก็วันนี้สามอาทิตย์แล้วเนอะ
ใช่ยี่สิบสี่พี่ก็จะครบเดือนนะแม่เมื่อไหร่ยี่สิบสี่นี้ครบเดือน
ใช่ครับนะฮะสามสิบวันโอ้โห เร็วเนอะยี่สิบสี่นี่ครบเดือนแล้ว อือฮึ
วันนี้วันที่สิบแปดค่ะก็อีกอาทิตย์หนึ่งครบเดือนใช่ไหมล่ะ
พฤหัสหน้าครบเดือนเลยครับเป็นเรื่องที่ยาวนานมากมากเลย
ไม่รู้จะหาข้อสรุปแต่เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ขนาดมีมีการชนสูตรอะไรออกไปแล้ว
หลายหลายคนก็ยังมีข้อข้องใจอยู่นะ อืมใช่ป่ะอย่างเช่นไอ้แผลที่เขาบอกเกิด
แผลที่ขาอ่าเกิดมาจากอะไรวันนี้เรายังไม่รู้กันนะ ถูกต้อง
เพราะว่าแผลเกิดก่อนการการเสียชีวิตวันนี้ดูรายการของคุณหนุ่มกัญชัย
อะ แล้วก็แม้กระทั่งโอเคแหละไอ้บาดแผลที่เขาแม่สงสัยอะ อืม
มันไม่มี แต่ก็ยังต้องมีอะไรจุดไหนอีกที่ต้องเจอเนี่ยเห็นไหม ครับ
ซึ่งหมอพรที่เขาบอกฟันเนี่ยอยู่ครบกระโหลกเนี่ยไร้แผลละการภาพถ่าย
แล้วก็การตรวจครั้งแรกเนี่ยทำไว้สมบูรณ์แต่ไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่านั้น
ยังบอกไม่ได้เลยกระโหลกศีรษะไม่แตกแน่นอน
ไม่มีแผลไม่มีรอยช้ำฟันอยู่ครบอาจมีหายไปเป็นการ
ไอ้ที่ครอบฟันเนี่ยจะหายไม่เกี่ยวกับการบาดเจ็บ กระเพาะปัสสาวะเนี่ย
บอกอะไรไม่ได้เพราะ ศพเน่า ลูกตาปกติเท่ากัน อืมอืม
ไม่มีบาดแผลคอไม่ได้ถูกรัดตาไม่มีเลือดออก ครับ
แต่ขาเนี่ยแหละ อ่าคุณหมอขาเนี่ยพูดสองรอบนะฮะ
นี่เกี่ยวกับขารอยแผลที่ขา จะเป็นลักษณะเฉพาะ ต้องให้ตำรวจไปคุยกับหมอ
ไม่ใช่แผลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ต้องดูว่าไอ้แผลที่ขาเนี่ย
จะต้องหาคำตอบให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไร หรือเกิดตอนตกไปแล้วไป อืม
ไปโดนใบพัดบาดเหรอหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ไง อ่าฮะนะฮะหรือว่าอาจจะตกน้ำแล้วเจอ
สิ่งที่มันเป็นแบบของที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยที่มันลอยผ่านไปผ่านมา
อาจจะไปสัมผัสโดนที่ต้นขาน้องด้วยหรือเปล่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอ่า
สิ่งสำคัญที่ตอนนี้ตำรวจเขากำลังสันนิษฐานอยู่ว่าอาจจะเป็นไปได้ นิติ
มีการออกมาบอกก่อนหน้านี้ค่ะว่าแผลที่เกิดเนี่ยคือเกิดก่อนที่คุณตังโมจะเสียชีวิต
อ่าก็เลยไม่รู้ว่าจริงจริงแล้วเนี่ย พอยังอธิบายไม่ได้ลงลึกไปชัดเจนมาก พอคนก็เลยงงกัน
คุณหมอคุณหญิงหมอพรทิพย์ท่านก็เลยมีการบอกว่าจริงมันต้องไปหาให้ได้ว่า
แผลนั้นมีโลหะอะไรที่มากระทบโดนจะได้เช็คได้ว่าจริงแล้วคืออะไร
คุณหมอก็แตะออกมานิดนึงเรื่องนี้ไงครับผม
ชัดเจนตรงนี้นิดนึงอะ นะครับ
ไม่ต้องเห่าแล้ว จัดสงการได้

แต่ห้ามปะแป้งห้ามสาดน้ำ

เพราะว่าแบบตอนแรกคนก็รอกันว่านี่แหละสิบแปดมีนาวันนี้
บคอชุดใหญ่ประชุมกันแล้วมาตรการต่างจะมีอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับบ้านได้ถูกต้องไหมฮะเราเดินทางหล่อน

หาคุณแม่ ตัวไม่ไม่เป็นหมันแล้วแม่
เสียมาสองปีแล้วแม่ รอคืนไม่ได้ จองตัวหรือยัง
วันนี้สบคเขาเปิดเผยนะครับว่าช่วงต้นของการประชุมเนี่ย
เพราะฉะนั้นโอเคละเรารู้อยู่แล้วมันมีการกลายพันธุ์
ซึ่งไอ้การกลายพันธุ์ของโควิดมันก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยอย่างนี้แหละ
ขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยติดตามสถานการณ์การกลายพันธุ์ของโควิดนะฮะ
ของพันธุ์แล้วก็เชื้อชนิดนี้มีการตรวจหาเชื้อแล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีน
อาการรุนแรงของโรคแล้วก็สิ่งหนึ่งการตอบสนองต่อยารักษา
ให้จัดงานได้เลยแต่เขาขอว่าโอเคล่ะให้ไปเต้นโยงโยงโยงเมาเหล้าได้ไหมงด งดการดื่มสุราหน่อย

เก้กวางเตรียมตัวกันนะแองจี้เนอะตอนแรกเนาะ

อ่าฮะ จะเล่นใช่ไหมจะออกไปเจอผู้เจอคนสวมหน้ากากตลอดเวลาพกเจลแอลกอฮอล์
รักษาระยะห่างตลอดเวลาที่ร่วมงาน นะฮะ ครับผม
ขณะเดียวกัน งดจัดในพื้นที่สาธารณะ ก็คือหากจะจัดงานอะไรแล้วแต่ต้องขออนุญาต

นะครับ บางคนบางทีชอบจัดกิจกรรมไงแม่

ซึ่งทั้งหมดทั้งหมดเขาบอกว่ารู้สึกเท่าที่มาดามไปฟังมาวันนี้คือ

ขอให้เป็น open open แบบว่าเป็นเป็นที่มีอากาศ

ซึ่งไอ้พวกนักกิจกรรมที่เขาพูดถึงเนี่ย
ก็รวมไปจนถึงรถน้ำดำหัวนะครับ

แต่ทุกสถานที่ต้องจัดระเบียบระมัดระวังภายใต้ COVID free setting ครับ

เราจะไปจบอีกทีนู้น๓๑พฤษภาคม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสามสิบพฤษภาคมว่ากันใหม่

อันนี้แหละที่เขาบอกว่าการเมืองจะเริ่มร้อนแรงหลังจากเมษาเนี่ยแหละเดี๋ยวดูกันดี ๆซึ่งเขาบอกที่ประชุมเนี่ย อ่าฮะ
ยังพิจารณาปรับลดระดับพื้นที่โซนสี
จากพื้นที่ควบคุมสีส้มเนี่ยจากเดิมเรามีสี่สิบสี่จังหวัด
เพิ่มเป็นสี่สิบเจ็ดจังหวัดนะฮะ
พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวจากแปดจังหวัดเพิ่มเป็นสิบจังหวัด
ก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
พื้นที่สีส้มเราไปทำความเข้าใจกับพื้นที่สีส้มก่อน
ที่บอกว่าปรับเหลือยี่สิบจังหวัดเนี่ย
คือหนึ่งถ้าสมมุติจังหวัดของคุณอยู่ในพื้นที่สีส้ม
อนุญาตให้ทานอาหารทั้งในและนอกศูนย์การค้า
ห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่อื่นใดที่มีร้านอาหารครับ
สามารถนั่งทางรับประทานอาหารในร้านได้นะฮะ
แต่ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน อืม
ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่สีเหลือง
พื้นที่สีเหลืองเนี่ยคุณสามารถรับประทานอาหารได้ในร้านเลย
แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอลได้ในร้านแต่อย่าเกินห้าทุ่ม

มีเวลากำหนดนะฮะ เบากว่าสีส้ม เบากว่าสิ กรุงเทพเหลืองป่ะ ฮะ เบากว่า กรุงเทพฟ้า เพราะว่าสีฟ้าเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวซึ่งจริงๆที่เมื่อกี้
ออกไปปกติเราจะมีแปดตอนนี้เพิ่มมาเป็นสิบก็จะเพิ่มเพชร

กรุงเทพกาญจนบุรีกระบี่ชนบุรีเชียงใหม่

ปทุมธานีพังงาเพชรบุรีภูเก็ต อันนี้คือสีฟ้า
กับสีเหลือง ถูกต้องป่ะ ขนาดเดียวกันบางคนที่ ผ่อนคลายแล้ว ฮะ
เดินทางกลับบ้านกลับช่องตอนเนี้ย คนเขาก็เลยถามว่าเอาละ
หลังจากนี้ปุ๊บมันจะต้องมีการกักตัวกี่วัน
มาถึงปุ๊บมาถึงปุ๊บตรวจก่อนตรวจก่อนครั้งแรก
เมื่อคุณมาถึงบ้านเราปุ๊บมาถึงแผ่นดินไทยเอาง่ายเลย
อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะลดเหลือห้าวัน
ส่วนกรณีต้องกักตัวก็กำหนดห้าวัน
แล้วก็เปิดด่านทางบกหนึ่งเมษายนที่ท่าเรือ
ในจังหวัดสุราธานีแล้วก็สนามบินหาดใหญ่ฮะ
เบาขึ้นเยอะนะ เมื่อวานเรื่องของวัคซีนที่เรามีการเล่ากันไปอะค่ะ
ลบบุรีที่เป็นน้องอายุสิบห้าปีที่บอกว่า
เข้าไปรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ปรากฏว่า
เข้าไปทำลายสมองในส่วนความจำของน้อง
จากเด็กที่แบบเรียนหนังสือเก่งมากเนี่ยค่ะ สามจุดเก้า กว่า

ปรากฏว่าล่าสุดทางโรงเรียนเขามีการออกมาชี้แจงนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในการฉีดวัคซีนครั้งแรก
เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
เด็กคนนี้ค่ะเป็นน้องผู้หญิงกำลังเรียนอยู่ชั้นม๓
หลังจากมีการรับวัคซีนไปประมาณสองวันเนี่ยค่ะ
ก็เกิดอาการปวดหัวทางผู้ปกครองเอง
เขาก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลก็คือรับยามาทานที่บ้านเนี่ยค่ะ
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมน้องเนี่ยเกิดอาการที่รุนแรงขึ้น
ผู้ปกครองก็มาแจ้งทางโรงเรียน
แล้วก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราช

ก็เลยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็เข้ารับการรักษาเรื่อยมา
ซึ่งทางโรงเรียนพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ปกครองที่บ้านนะคะ
พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือเป็นค่ารักษา
แล้วก็ทางโรงเรียนเองก็ให้การสนับสนุน
ดูแลในเรื่องของการเดินทางไปรักษา
ตลอดจนการเดินทางของผู้ปกครองด้วย
ต่อมาผู้ปกครองเองเขาก็จะมีการพาเด็ก

แล้วก็แจ้งกับเจ้าของรถตู้ที่ทางโรงเรียนเคยจัดให้

ซึ่งทางเจ้าของรถตู้ได้ปฏิเสธ
แล้วก็โทรมาสอบถามทางโรงเรียนนะคะ
ก็เลยอาจเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ปกครองเกิดความไม่พอใจ

ก็เลยมีการโพสต์ข้อความลงไปในเพจดังกล่าว
ทั้งนี้ทางโรงเรียนเองเขามีการแจ้งกับทางผู้ปกครองนะคะว่า
การที่ต้องขอใบรับรองแพทย์ทุกครั้ง
ก็เพื่อนำมาแนบเป็นหลักฐานในการเบิกจ่ายค่าภาษณะ
ยืนยันว่าโรงเรียนไม่ได้ทอดทิ้งแต่ประการใด
ลองไปฟังเสียงรองผอโรงเรียนฝ่ายวิชาการค่ะ ของเราก็คือท่านผู้อำนวยการประกอบ
ด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไปให้กำลังใจคุณแม่โดยที่ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยพร้อมกับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของเงินช่วยเหลือในเรื่องของการเดินทางค่าอาหารระหว่างที่คุณแม่เนี่ยไปดูน้องที่โรงพยาบาลและโรงเรียนเราเนี่ยก็ได้บอกกับคุณแม่ว่าเราอะจะช่วยในเรื่องของการนำรถนะคะ
ไปรับส่งคุณแม่ที่โรงพยาบาลทุกครั้งที่น้องต้องไปตรวจต้องไปรักษาตัวนะคะ
ซึ่งก่อนที่วันที่ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดเนี่ยที่เราไปพบเนี่ยวันที่ยี่สิบแปด
ท่านผู้บริหารของเราก็บอกว่าจะเอารถเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยไปส่งแล้วก็รับกลับ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าโรงเรียนจะดูแลน้องขณะที่น้องจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาล
ซึ่งไปพร้อมกับคุณแม่โดยเอารถโรงเรียนเนี่ยทั้งรับทั้งส่งค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูแลมาโดยตลอด จนที่ทุกท่านได้เห็นข่าวนะคะในเพจที่ได้มีการแจ้งไม่ได้ดูแลน้องนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสาร เบื้องต้นเนี่ย ผู้ปกครองเนี่ยดำเนินการประสานรถนะคะ
ท่านก็มีการเปิดเผยบอกว่า
น้องคนนี้นะคะทางสปสชเขามีการจ่ายเงินเยียวยาไปให้หนึ่งแสนบาท
สาเหตุที่ทำให้น้องป่วยเนี่ยน่าจะมาจากโรคประจำตัว
คือโรคแพ้ภูมิตัวเองอะค่ะแต่ว่ายังไม่ออกอาการ
นี่ทางคุณหมอระบุออกมาเป็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่าพอฉีดวัคซีนเข้าไปปุ๊บเนี่ย
มันเลยไปกระตุ้น ทำให้เกิดอาการที่มันเร็วขึ้น
ซึ่งทางสาธารณสุขเนี่ยก็ดูแลส่วนในเรื่องที่มีการโพสต์พาดพิงถึงโรงเรียนเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดมากกว่า อืมนะฮะโอ้แพ้ภูมิตัวเองแล้วเป็นถึงขนาดนี้เลย
คือเป็นโรคพุ่มพวงอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่คือด้วยความที่น้องเขายังไม่เคยมีการแสดงอาการออกมาไงคะ
ผู้ปกครองเองพอเวลาฉีดวัคซีนเข้าไปเขาก็ต้องรู้สึกแล้วว่าอ้าว
วัคซีนมันไปทำอะไรลูกเขาถึงเป็นแบบนั้นเอฟเฟคอะไรเออก็เนี่ย
ก็คือเอาง่ายเขาใช้คำว่าน้องน่าจะมีโรคประจำตัว
ก็คือโรคภูมิแพ้ตัวเองแต่อาการยังไม่ออก แต่ไม่เคยเป็น
ทำไมเขาไม่เห็นประวัติว่าเขาเป็นอะ อาการยังไม่ออก
พอวัคซีนไปกระตุ้นปุ๊บเลยเกิดอาการขึ้น แล้วโรคแพ้ภูมิปวดหัวมันเกี่ยวด้วยอะ
ส่วนใหญ่แล้วน่าจะออกแบบ อ่า ออกทางผิวหนังหรือว่าออกทางทางแบบอาการอื่นๆ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาการปวดหัวเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอันนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกัน
จริงมีผลกับร่างกายยังไงบ้างแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ภูมิเป็นโรคงูสวัสดิ์บ้างบางคนก็อะไรตุ่มอะไรขึ้นตามมือตาม
มันจะออกทางนั้นมากกว่าพี่ชาวว่าถ้าแพ้ภูมิตัวเองนะ
เพราะว่าเซลล์มันก็จะผลิตแอนติบอดีสร้างขึ้นมาที่จะมาต่อต้านกับสิ่งที่มันผิดแปลกเข้ามาในร่างกายของเรา ก็น่าจะออกมาทางแพ้ผื่นเป็นผื่นบ้าง หรือว่าเป็นงูสวัดบ้าง หรือว่าเป็นสะเก็ดเงินบ้าง น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าปวดหัวนี่แปลกมาก
ปวดหัวแล้วกลายเป็นว่าสมองในส่วนความทรงจำของน้องมันหายไปมันไม่เหมือนเดิม
ใช่ไงอันนี้น่าเป็นห่วงนะแปลกสุดนะฮะ
มาถึงเรื่องเศร้ากันบ้างครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็ต่างจะไปเที่ยวไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขานะ
แต่นี่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีครับนะฮะพบแล้วฮะสามพี่น้องลงเล่นน้ำจมดับแม่เนี่ยจุดธูปร่ำไห้ครับ
หัวใจแทบสลายเลยทีเดียว จากกรณีเกิดเหตุสลดเด็กหญิงสามพี่น้องตกลงไปในแม่น้ำแควน้อยในตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่ริมฝั่งฮะจนถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดร่างจมหายไปครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ยได้งมพบร่างน้องจำปาอายุ สิบแปด ปีนะครับที่กลางแม่น้ำใกล้กับแพพักนะครับ
เขตอุทยานไซโยกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
ก่อนที่อีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาเนี่ยจะพบนะครับผมน้องสาวครับน้องแนนฮะ
อายุสิบสี่ปีที่สะพานดาวดึงห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร
แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะพบร่างน้องจำปีนะครับซึ่งเป็นฝาแฝดน้องจำปา
อายุสิบแปดปีเท่ากันครับที่บริเวณกลางแม่น้ำช่วงโค้งร้อยช้างนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสามกิโลเมตร
ก่อนที่จะนำศพทั้งหมดเนี่ยส่งให้แพทย์ตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนต่อไป
ทั้งนี้ทางครอบครัวจะนำร่างน้องทั้งสามเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่
วัดวังพระวิเวกวรารามนะครับหมู่สี่นะครับ
ทางแม่เนี่ยของเด็กก็ได้จุดทูบเชิญดวงวิญญาณพร้อมกับร้องไห้ฮะ
แทบขาดใจเลยทีเดียวสร้างความสะเทือนให้กับคนที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
โดยครอบครัวเนี่ยจะประกอบพิธีนะฮะกันสามคนเลยพร้อมกันเลยนะครับ
เพราะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยน้องทั้งหมดเนี่ยก็รักกันแล้วก็สนิทกันมากด้วย
แล้วก็จากไปพร้อมๆกันด้วย ถูกต้องนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
สามชีวิตเลยทีเดียวฮะ อ้าวเดี๋ยวกลับมามีการเมืองนิดหน่อยไหมแองจี้
นะครับผมช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวมีการเมืองด้วยครับ
จากกรณีของน้องเปรมที่ถูกรุ่นพี่รับน้องแล้วปรากฏว่าน้องเสียชีวิต
คุณพ่อเขาแจ้งเลยค่ะว่าเขาไม่รับเงินเยียวยานะคะ
เพราะว่าทางผู้ปกครองของรุ่นพี่ทั้งเจ็ดคนเนี่ยเสนอเงินบอกว่าจะให้เงินเยียวยา
ห้าแสนคุณพ่อไม่รับค่ะ
จากกรณีที่น้องเปรมอายุสิบเก้าปีนักศึกษาปวสชั้นปีที่หนึ่ง
สาขาช่างกลโรงงานวิทยาลัยนวัตกรรมวิชาชีพ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตจากการถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายในกิจกรรมรับน้องใหม่
ที่มีการแอบออกไปจัดนอกสถานที่ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้านะคะ
เรื่องการดำเนินคดีกับกลุ่มรุ่นพี่หลังจากที่ตำรวจนี่มีการแจ้งข้อหารุ่นพี่ไปทั้งหมดเจ็ดคนถูกไหมคะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ทีนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหากับรุ่นพี่ทั้งเจ็ดคนเพิ่มเติมไปอีกนะคะ
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเพราะว่า มีรุ่นน้องสองคนจากตรงนั้นนะคะ
ได้รับบาดเจ็บจากการรับน้องด้วยส่วนกลุ่มรุ่นพี่รวมทั้งหมดยี่สิบห้าคน
ถูกแจ้งข้อหาทำให้ขายหน้าต่อธารกำนัน ฮะ
กรณีสั่งกลุ่มรุ่นน้องชายให้มีการแก้ผ้าเปลือยเปล่าเนี่ยค่ะไม่ให้ใส่อะไรเลยอะ
แล้วก็ความผิดฐานฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ทางด้านนายเอกชัยอายุห้าสิบห้าปีคุณพ่อของน้องเปรมค่ะ
มีการเปิดเผยบอกว่าได้พูดคุยกับผู้ปกครองของรุ่นพี่เจ็ดคน
ผู้ปกครองเนี่ยมีการเสนอให้เงินเยียวยาจำนวน ห้าแสน บาท แต่ทางคุณพ่อเองปฏิเสธพร้อมกับถามว่า
ขอชีวิตลูกคืนได้ไหม ซึ่งทุกคนก็ให้คำตอบว่าไม่ได้
คุณพ่อยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะแล้ววันนี้เองก็จะเดินทางไปรับศพของน้องเปรมที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดน้อยอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา ครับ
ไปดูทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานบ้างค่ะ ก็มีการเตรียมประชุมหาข้อสรุปบทลงโทษของนักศึกษารุ่นพี่
ปวสทั้งหมดยี่สิบห้าคนเนี่ยค่ะที่มีการแอบจัดกิจกรรมรับน้องจนเป็นเหตุให้รุ่นน้องเนี่ยถูกทำร้ายเสียชีวิต
เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพจน์วัชโรภากุล
ท่านเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนซึ่งก็จะพิจารณาบทลงโทษตามระดับความผิดของรุ่นพี่แต่ละคนนะคะ
ว่าจะมีบทลงโทษตั้งแต่ตัดคะแนนความประพฤติ พักการเรียน แล้วก็โทษสูงสุดก็คือไล่ออก อือฮึ
อันนี้เป็น ในส่วนของทางมหาวิทยาลัยก็จะเป็นข้อต่างเหล่านี้
ส่วนในคดีความกับทางตำรวจเองก็ข้อเก่าหาก็มีออกไปแล้วนะคะ
ลงดาบหลายคนเลยนะฮะ นะครับผมมีไล่ออกด้วยแล้วก็ตัดคะนงคะแนนด้วย นะครับ
อะอืมพูดถึงทุกอย่างมันก็อยู่ไกลตัวเราหมดอะเนาะ
เอาเรื่องใกล้ตัวก่อน น้ำมันลงแล้ว ดีใจไหม เรื่องอะไรฮะ อืมถูกต้อง
เมื่อกี้เห็นโฆษณาอยู่นะก่อนเข้ารายการเราเหลือร้อยกว่าบาท
โอเคซื้อกันได้ครับควรจะลงอีกนิดนึงเดี๋ยวน่าจะลงอีกนิดนึงครับ
หมูอะ แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ค่าไฟเรารู้อยู่แล้ว อ่าฮะ อืม
ษภาคม เราจะเริ่มเป็น หน่วยละสี่บาท หน่วยละสี่บาท
ยูนิตละสี่บาทแล้ว โอ้โหเมื่อปีที่แล้วขนาดรัฐบาลช่วยเราเอง
โดนกันขนาดนั้นเลยเนาะ บ้านมดนี่เป็นหมื่นมั้งค่าไฟ
หลายหมื่นนะครั้งที่แล้วมีอยู่รอบนึงสะดุ้งเลยจริงเหรอ?
แล้วถามว่าเอ๊ะพี่ไปใช้ไฟอะไรผิดปกติไม่ที่คือบ้านหรือห้องแช่เย็นลูก
สามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่า ขนาดพี่มดมีโซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์ด้วย
เฮ้ยโอ้โหใช้ไฟเยอะมากเลยอะ มันมีอัตราความก้าวหน้ายิ่งคุณเปิดเยอะ
มันก็ยิ่งมันมันมีทุกคนแต่คราวนี้มันจะมีอัตราความเก่าหน่ะ
เหลือแบบว่า ทั้งหลายอะคุณต้องดูดีไอ้ตัวค่าไฟเองต่อให้คุณใช้ไง
ถูกต้องไหมแต่สิ่งหนึ่งที่มันใกล้ตัวเราแล้วโอเคถ้าสมมุติบางคน
วันนี้นายกเขาก็แนะนำแล้วร้อนเหรอ ปกติเราเปิดแอร์ที่กี่องศา อืม
ของพี่ยี่สิบ ยี่สิบห้าไหม ยี่สิบห้าก็ร้อนแล้วเนาะนายกบอกเปิด
ยี่สิบเจ็ด อ๋อยี่สิบเจ็ดก็ปิดเปิดพัดลมดีกว่าฮะครับผม
ไม่รู้สึกครับ ไม่รู้สึกบอกตรงๆยี่สิบเจ็ดองศา
ในขณะที่พี่กำลังจะพูดว่าโอเคน้ำมันลงมานิดนึง
หมูลงมานิดนึงแต่อื่นกำลังแบบพุ่งขึ้นไป
พี จี ขึ้นแน่นอนอย่างที่เรารู้ที่จริงเราก็เตรียมใจกันมาก่อนนะ
อันนี้มีการแจ้งมาสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ
แม่เราตึงกันไว้แล้วนะตอนที่หมูแพงจำได้ไหม
เราควรจะดีใจที่มาม่าและกือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
จะไม่เราตรึงราคาไว้ไม่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นราคา
รัฐมนตรีฮะคุณถอนคำพูดเลยมันขึ้นแน่นอนแล้วฮะ

ตอนนี้ขึ้นอยู่แล้วปลากระป๋องก็จะขึ้น

ซึ่งวันนี้ที่ประชุมเขามีมติเห็นชอบให้ทยอยปรับขึ้นราคา
จะขึ้นเดือนละบาท อืม เดือนละบาทต่อกิโลกรัม อืม เพราะเรา
ก๊าซเอ่อก๊าซหุงต้มมันเป็นกิโลอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ฮะจะขึ้นเดือนละบาทต่อกิโลกรัม
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนทำให้ราคาขายปลีกเนี่ยจะปรับเป็นสามร้อยสามสิบสามบาท
จะต้องมาเสียค่าของแพงอีกรัฐบาลเห็นใจไหมเห็นใจ
ก็จะมีส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มให้กับผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
แต่คุณจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

พ่อแม่เธอก็ต้องทำไง ซึ่งวันนี้คนที่เขาออกมาร้อง
คนที่ขายบะหมี่เกี้ยวเอ้ยคนที่แบบว่าทำมาหากินกัน
หมูก็แพงทุกอย่างแพงหมด
น้ำมันพืชก็ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นหมด
เขาก็ร้องกันเลยนะครับแต่วันนี้ขนาดเดียวกันเนี่ย
เขาจะมีกรมธุรกิจพลังงานขอความร่วมมือให้บริษัทปตทจำกัดมหาชนเนี่ย
ขยายระยะเวลาก่อนได้ไหมช่วยเหลือก่อนได้ไหม
ช่วยเหลือหาส่วนลดก๊าซหุงต้มให้แก่ร้านค้าได้ไหม
ร้านหาบเล่ได้ไหมแผงลอยอาหารได้ไหม
หรือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยตอนนี้ช่วยเขาหน่อยก็ได้ไหม
เราคิดไปคิดมาทางด่วนก็ขึ้นแล้ว ถูกต้อง
บางเส้นค่ะ นี่ขึ้นหมดเลยทุกอย่างเลยเนี่ยในชีวิตเรา
นี่ ค่าแรงมีแต่ fake news ว่าจะขึ้นเป็นสี่ร้อยแต่ fake news อยู่แล้วฮะ แต่ค่าแรงยังไม่ขึ้น fake news
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้อีกสิ่งหนึ่ง
น้ำมันดีเซล นะฮะเขายังคงตรึงได้อยู่นะตอนนี้นะฮะแต่ดีเซลหมุนเร็วพรีเมียมเนี่ยจะไม่ตึงแล้ว

ดูชื่อก็รู้แล้วหมุนเร็วพรีเมียมด้วย
ถูกต้องมาเมื่อก่อนเขาว่าดีเซลมันก็จะตรึงหมด
ขณะเดียวกันคนเริ่มสนใจเรื่องการเมือง
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยคนเริ่มสนใจเรื่องการเมืองโดยเฉพาะหลังเมษายนเนี่ย
โอเคคุณไปทำให้ใจให้สบายก่อนเมษา

พฤษภาคมเดี๋ยวเราค่อยมาเต็มที่กับการเมืองนะครับ
อีกหนึ่งคนที่จับตา กันมานานก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า

วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวเนี่ยว่าที่หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย
แล้วก็พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาสมาชิกพรรคเนี่ยเขาได้นำสสพรรคนี่คุณดูนี่นี่นี่ ทำพิธีบวงสรวง เยอะสี่สิบแปดคนอะ เยอะอยู่นะแม่ มีดาราไหมนี่

สวงกันนี่นี่นะฮะ ก็เห็นว่าเหมือนจะลงด้วยใช่ไหมคะแม่ครั้งหน้า
ทุกวันนี้เขาเคยไปเป็นเลขาที่สำนักนายกอยู่ไงจำไม่ได้เหรอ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
ซึ่งบรรยากาศเป็นอย่างคึกคักมีสมาชิกพรรคจากทุกภาคทั่วประเทศ
รวมถึงอดีตสอสอแล้วก็บุคคลซึ่งเป็นที่รู้จักในสังคมเนี่ย
เข้าร่วมงานกันเยอะพอสมควร ครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามเราสังเกตกันไหม
โลโก้พักเดี๋ยวดูโลโก้ โลโก้พักมันเป็นลูกศรชี้ขึ้นว่ะ เป็นลูกศรสีธงชาติทะยานขึ้น ไหนฮะซูมหน่อยฮะ
เขาว่าอย่างนั้นแถบเงาสีเทาหมายถึงปัญหาเศรษฐกิจ
ปัญหาปากท้องของผีน้องประชาชนทุกสาขาอาชีพ
ได้รับการแก้ปัญหาแล้วก็นำพาประชาชนไปสู่ความมั่นคง

ที่ประชุมก็มีวาระปรับแก้ข้อบังคับพรรคตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหญ่แล้วก็
ในช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่พักอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะเปิดตัวบุคลากรที่มาร่วมงานอย่างเป็นทางการ

เมื่อมาแล้วก็ต้องทำให้หน้าที่ให้ดี

ซึ่งเอาจริงแล้วพลเอกวิทย์เนี่ยเป็นคนสนิท

อ้าวอันนี้ส่งเพื่อนมาหรือเปล่า

พลเอกประวิตรวงสุวรรณไม่ได้เกี่ยวข้องกับพักนี้

ไปฟังมีเสียงไหมไม่มีครับ

เพราะว่าสิบแปดเสียงสำหรับรัฐบาลนี้มันถือว่าเยอะนะ

เรายังสนับสนุนรัฐบาลอยู่ถูกต้องไหม

ไปถามพักรัฐบาลหรือเปล่า

ส่วนคนที่บอกว่าให้มานั่งตรงนี้

ขอบอกว่ารักกันอยู่ไม่มีอะไร

เป็นหลักถ้ารัฐบาลทำก็สนับดีทำก็สนับสนุนอยู่แล้ว
ยายดิวไม่อยู่ไม่ใช่เหรอยายดิวไปเมืองนอกแล้วมีดาราไหมใช่น้องดิวไป
เมืองนอก มีดาราด้วยแม่ หมายถึงว่าหนึ่งในผู้สมัครในพรรค เออ
ดาราไปร่วมงานด้วยแล้วข้างหลังที่สูงสูงนั่นคือภรรยาของท่าน
ธรรมนัฐนะฮะ อ๋อ นะครับผมโหสวยนะเหมือนดาราเลยอะ ใช่
กันแดด Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบา ซึมไว สบายผิว

มากนี่โอ้โหดูสิยิ่งโตยิ่งสวย หรือมีแฟนยิ่งสวย เดี๋ยวนี้แฟนดังด้วยนะ อืม

เธอก็หมดแล้ว ใช่ไหมแม่ตกลงใช่ไหม ใช่ เขายังไม่เปิดตัวเลยนะคุณแม่

พูดปุ๊บคุณผู้ชมไปหาเลยนะเมื่อวานนี้เนี่ย

เดี๋ยวอ่านทวิตเตอร์ ก็เลยไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า

ก็เมื่อวานไงเขาเห็นกันหมดทั้งประเทศแล้วนะ
เนี่ยพอพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมหาใหญ่เลยว่าเมื่อวานมันมีอะไรนะ

แต่ปรากฏว่ายายขวัญตอนนี้ต้องยอมรับนางสวยขึ้น

คนจะมาจับผิดทำไมหนูก็ต้องใช้แอปสิ

โอ้โหขวัญเอ้ยขวัญมา
เตือนมันไม่รู้กี่รอบแล้วเมย์
เครื่องออกกำลังกายไปไว้ชั้นสอง

ฉันบอกไอ้ขวัญที่ย้ายไปอยู่ข้างล่างเนี่ยชั้นสองนะบ้านนางอะ

หนูเห็นบ้านดาราหลายคนไว้ชั้นสองหมดเลยอะ
แต่ไอ้ของนี้ชุดใหญ่เลยนะ แต่มันไม่หนักเหรอเม
บ้านเด่นคุณก็ไว้ชั้นสองนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม

อ้าวคุณแม่หนูจำได้ว่าหนูเคยไปถ่ายบ้านเด่นคุณ
เหมือนคุณไว้ชั้นสองเหมือนกัน อืมเครื่องออกกำลังกาย ใช่

นั่นเขาอยู่คอนโดน่ะเห็นไหมพูดพร้อมกัน
ก็บอกว่าบ้านนางเบี้ยวนี่แหละเมื่อก่อนคนก็บอกอุ้ยขวัญบ้านเบี้ยว
ล่าสุดนี้นางอวดลุคแบบไม่ใช้แอปเลยเว้ย

แต่นางเป็นคนคลั่งการออกกำลังกายมากนะ
กดไลค์รัวเลยน้องขวัญนะฮะตรงนี้
ใช่แฟนคุณขวัญวันนี้มาออกโหนกระแสนี่ น้องวินคุณวินวินสองสี่บอกแบบนี้เออเห็นไหมล่ะ
ใครไปรู้ด้วยเป็นแฟนขวัญไหมน้องงงเนาะ นั่นแน่ ไปจริงๆวิ่งรถ รถชนเล่นไป
แต่นางออกกำลังกายคลั่งมาก
เอวเป็นเอวเลยแบบเห็นชัดตัดชัด
แล้วเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าเริ่มจะมีซิกแพคขึ้นเล็ก

ไม่แต่เขาก็ออกกำลังกายกับเทรนเนอร์คนนี้มาสักพักนะ
ใช่ไหมถูกนะครับผมคนเดียวกับดาราหลายคนเลย
ใช่ใช่ไหมที่แบบดาราแบบปั้นหุ่นกันได้จริง
ยิปซีก็เล่นด้วย เมื่อก่อนวีเจจ๋าก็เล่นกับคนนี้
หมากไม่แน่ใจว่ากับเทรนเนอร์คนนี้หรือเปล่า
น้องหมากเป็นวิ่งในหมู่บ้านกับน้องคิมเบอร์รี่สองคนชอบวิ่งออกมา

อีกคนที่วิ่งเก่งก็ยาย่าณเดชน์นะ

สำหรับคู่ของณเดชน์คูกิมิยาและน้องยายาอุรัสยานั่นเอง
หลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีนะครับ
สุดสวีทนะพร้อมแคปชั่นระบุว่าสุขสรรค์วันเกิดผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก
งานนี้มีเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบเลยฮะ
แล้วก็อวยพรวันเกิดให้น้องยาย่ากันอย่างรัวๆเลยทีเดียว อื้อหือดูฮะ
นี่ แต่งนะครับตอนนี้ ต้องแต่งแล้วนะฮะ สุดยอดแต่งเถอะเนาะ น่ารักเนาะ
อันนี้คุณเต้มงคลกิจลงเห็นมีแฟนส่งเข้ามาในอันนี้
คือใช่ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมอันนี้ เอาอีกแล้วนะพี่เต้

ผมขอแต่งตั้งทนายกฤษณะที่เป็นเป็นที่ปรึกษา
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยด้านกฎหมาย
มีหน้าที่รับผิดชอบหาหลักฐานหาความจริง
พูดความจริงของคดีน้องแตงโมต่อไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุด

คุณเต้ออกมาบอกแบบนี้ หลุดจากนี่ไปแต่งตั้งนู่นแม่ เออเต้ อะพี่เต้ เต้
พี่เต้วงจรปิดนะเขาโอเคอยู่
นะครับ ก็แต่งตั้งทนายกฤษณะ

จริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องตามเช็คกันต่อนะครับ
เอาไปดูคุณเบลล่านิดนึงค่ะออกมาตอบชัดเจนว่าเมื่อวาเลนไทยที่ผ่านมาเนี่ย
มีหนุ่มปริศนาส่งดอกไม้มาให้อะยังไงบ้างเรื่องนี้นะคะ
โดยในคลิปนี้ค่ะคุณเบลล่าเขามีพี่หนุ่มกัญชัยของเราเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ เปิด ล่าสุด ก็คือแบบได้ ดอกไม้ ด้วยไม้ ด้วย ก็ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิดล่าสุดก็คือแบบได้ดอกไม้ด้วยไม้ ด้วย ถาม เรื่องความ รักลองฟัง สักนิดหนึ่ง ทำไมถึงอยู่ดีมาให้ไหม ทำไมถึงอยู่ดีมาให้ ดอกไม้เรา เอ๊ะเดี๋ยวนะ โป๊ปชอบไปกดลุงไหม ก็
แต่ก็ไม่ได้เปิดล่าสุดก็คือแบบได้ดอกไม้ นี่คือพี่หนุ่มตั้งคำถามไปว่ามีคนมาจีบบ้างไหม
วงกันไปจดทะเบียนสมรสนะครับหลังจากที่น้องดาดูฟินนะฮะแล้วก็แฟนหนุ่มคุณเดนิสเนี่ยวงไทคูนนะครับควงคู่เข้าสู่พิธีวิวาห์แบบเรียบง่าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้ว ล่าสุดครับทั้งคู่ถือฤกษ์ดีครับ สิบเจ็ด มีนาคมนะฮะควงกันไปจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยเดนิสเนี่ยโพสต์รูปทั้งคู่เนี่ย อืม
อย่างมีความสุขพร้อมระบุว่า officially
ครับผมนะฮะ Mister and Missus นะครับแล้วก็แฮชแท็กทีมนะฮะดาแล้วก็แอนนิสนั่นเองนะฮะ นี่ สุดยอดถึงไม่ใช่ปีเตอร์แพ อื ม
ก็พาน้องไปดินแดนแห่งความรักได้นะครับ ได้ดาแต่งงานแล้วเนาะ รอดามีลูก

พี่มอสปฏิภาณบอกโอ้ทรงผมนะฮะ นี นะอะ โอ้ ครับผม อื ม่ อืม อ้าว กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะ พักผ่อนวันหยุดระวังพายุฤดูร้อน ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ดูแล สุขภาพนะคะ ถูกต้อง ครับผม ดูแลตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะสดกว่าไทย